คราวนี้มุมมองของแฟนของแดงนะครับ

เมื่อคืนด้วยเพราะว่ามีคนติดตามความเคลื่อนไหว
ก็บอกนอนเกือบตีห้านะครับ
แล้วก็ไปออกงานในวันนี้เนี่ย

สุขภาพร่างกายนี่ดูแลร่างกายตัวเองต้องพักผ่อนเยอะ

คือถ้าเกิดหน้าตาหน้าตาไม่ดีเนี่ยคือเราไม่ห่วง
หน้าตาดีเราก็ต้องห่วงใยพิเศษ
เขาก็บอกว่าหวั่นใจเล็กน้อยนะครับ

คือตอนแรกที่ไปที่เขามาเตะบ้านเราใช่ไหมคะบ้านเรา

พอมารอบเมื่อคืนใช่ไหมคะแล้วก็แบบ

พอยิ่งดูเดี๋ยวกลัวลิเวอร์พูลแพ้

ก็เหมือนแบบ คือรีเวอร์เอาจริงคือก็ให้บุกไปเถอะเมื่อไหร่อย่าอย่าเป็นฝ่ายรับเลยค่ะ
ค่อนข้างยากนะคะเพราะเราก็ไปเจอทีมที่เขาแข็งอยู่
ก็ถ้าเรายังรักษาฟอร์มเหมือนเดิมหนูก็ว่าก็น่าจะมีแนวโน้มที่ดี
แต่ขอเชียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะขอให้ได้
ใช่ค่ะ หนูเชียร์ซาร่ามากตอนนี้ Prince of Egypt ของเราต้องทำได้